ขณะนี้เรายังคงเร่งค้นหาผู้ที่ประสบเหตุสูญหายอีก สิบเอ็ด นายนะครับ ข้อมูลล่าสุดเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
หนึ่งในครอบครัวที่ยังคงรอคอยด้วยความหวัง นั่นก็คือครอบครัวของจ่าตรีสิริธิติทองงามครับ ยังไม่รู้ชะตากรรมของจ่าตรีสิริธิตินะฮะแต่มีแชทข้อความแชทข้อความที่ลูกชายได้คุยกับคุณพ่อครับ เป็นข้อความล่าสุดที่คุณพ่อ ได้อ่านข้อความที่ลูก
ตอบกลับมาแล้วหลังจากนั้น ยังไม่ได้รับข้อความใดๆตอบกลับมาอีกเลยครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมครับจ่าตรีสิริธิติด้านซ้ายของจอเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมเขาส่งข้อความพูดคุยกันกับคุณพ่อเพราะว่าช่วงนั้นอากาศในหลายพื้นที่มันหนาวนะกลางทะเลนี่ยิ่งหนาวครับ มค่ะีการส่งภาพอุณหภูมินะฮะบอกว่าโอ้โหวันนี้อุณหภูมินี่ประมาณสักสิบเก้าองศาแล้วก็มีข้อ

มีอะไร ถึงไหนแล้ว ตีสี่สี่สิบเอ็ดพ่อส่งข้อความไป แล้วหลังจากนั้นลูกชายยังไม่ได้ตอบกลับมา ไม่ใช่แค่ข้อความนะครับ มีภาพด้วยเหมือนกับที่เวลาผู้ใหญ่เขาส่งกันนะวันนี้วันพระวันนี้วันจันทร์วันอังคาร คุณพ่อก็ส่งไปครับ ไม่มีใครอ่านข้อความของคุณพ่ออีกแล้ว คุณผู้ชมครับ นั่นคือข้อ

นั้น จะเป็นอย่างไรแต่ยังแต่อย่างไรก็ตามครอบครัวก็ยังคงรอคอยด้วยความหวัง
นี่คือจาตรีสิริธิติ งามทองครับ
ถ้าหากว่าใครก็ตามเห็นผู้ชายคนนี้
เกิดว่าสามารถที่จะขึ้นฝั่งตรงไหนยังไงได้

แล้วก็ยังคงรอคอยด้วยความหวังต่อไปนะฮะ